มากันต่อวันเกิดเฮียบอยยังไงกับชิป
เฮียบอยต้องบอกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ปีนี้อายุสามสิบห้าแล้วนะคะ

หลายคนบอกเลยว่าคุณแม่น่าจะอวยพร

บวกกับการอวยพรสุดหวานของสาวชิปปี้
น้องสาวคนสนิทนะคะกับประโยคที่ว่า

เขาเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่าคะ
ชัยพลจีบชิปไม่ใช่หรอ?

เขาจะชอบทวงความรักจากผม
ง้องแง้งเจอก็แบบพี่บอยอะไรอย่างนี้ครับ
คือเราก็มองเขาณตอนนี้นะเราก็มองเขาว่าเขาก็เป็นน้องสาว
แม่เขาก็รู้ว่าแบบณตอนนี้ผมก็ผมก็มองเขามองชิปปี้ว่าเป็นน้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ย

พี่น้องเนาะสรุปแล้วปีนี้สามสิบห้าแล้วนะคะ
ก็ขอให้ทำตามที่คุณแม่อวยพรนะพี่บอยมีเมียได้แล้ว